ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

การที่เป็นความหวังทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

วัยเด็กของใครหลายคน อาจจะยังเล่นซุกสนสนุกสนาน
แต่เด็กคนนี้ไม่มีโอกาสแม้แต่จะออกไปเล่นกับเพื่อน
เพราะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุเพียงแปดขวบ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ
ค่ะยอมรับว่าสงสารหลานจริงค่ะ
ทำไมโชคชะตาถึงต้องมาทำให้เราเป็นแบบนี้
หนูรักยายเหมือนแม่ค่ะ
ยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ตอนเด็ก
แม่หนูเขาทิ้งหนูไปอยู่กับแฟนเขาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาดีรอด
ชื่อเล่นชื่อเนทอายุสิบขวบค่ะ ที่บ้าน

มีโรคประจำตัวก็คือเวียนหัว จุกท้อง
และเป็นคนที่ยายทวดเป็นคนที่หลงที่ลืม
ต้องดูแลกันก็คือต้องคอยป้อนยา
ก็แบบว่ามันเป็นโรคหอบ

น้องนุ่นนี่เป็นลูกของน้องชาย
ยายทวดเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก

หูข้างขวาไม่ได้ยินแล้วลิ้นไก่สั้น
สมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ

พอหมูก็ได้

เมื่อก่อนยายเช่าบ้านอยู่ตรงปรายศนีย์ซอยห้าสิบสาม

น้องชายอยู่มาก่อนอยู่ดูแลแม่
แล้วทีนี้เขาไม่อยู่เขากลับไปอยู่บ้านเมียเขาที่ร้อย
เขาก็เลยให้ยายเนี่ยมาอยู่ดูแลแม่แล้วก็มาดูแลบ้านให้เขาค่ะ
ยายเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ เป็นมาสิบปีแล้วค่ะ
เริ่มเป็นก็สิบกว่าปี
แต่ที่เดินไม่ได้คือแปดปีค่ะ
เวลายายไปไหนยายจะนั่งรถเข็นวิวแชร์ค่ะ
แต่ว่าหนูก็จะเป็นคนอุ้มยายขึ้นค่ะ
ยังพอไปรับจ้างเขาอย่างใครเอาเสื้อผ้ามาให้ซักที่บ้านแกก็รับ
ใครเอาเสื้อผ้ามาให้รีดที่บ้านยายก็รับค่ะ
ถ้าอย่างบ้านใกล้กันให้ไปทำยายก็ไปค่ะ
เวลายายรับจ้างซักผ้ายายจะถัดไปค่ะ
ไปใกล้ๆบ้านค่ะ สงสารยายค่ะ

แต่ก็ต้องทนถ้าเราไม่ทำหลานจะเอาอะไรกินทางบ้านจะเอาอะไรกิน
ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งน้องเนสอยู่เขาก็หายออกไป
เขาหายออกไปเขาก็ถือโจ๊กมาให้ยาย
ยายถามว่าไปเอาโจ๊กมาจากไหน

ตอนนั้นยายจะต้องกินยาค่ะแล้วก็ต้องกินข้าวก่อน
หนูหนูก็ตัดสินใจอยู่นานค่ะกว่าจะไปขอโจ๊กเขาค่ะ
สงสารหลานทำไมต้องไปขอเขากิน
ยายก็บอกว่ายายก็บอกว่าไม่เคยให้ไปขอเขา
หนูยอมอายยายไม่เป็นไร
หนูอยากให้ยายได้กินถ้ายายได้กินข้าว

อายค่ะแต่ว่าก็ต้องทำเพื่อยายค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะรู้สึกภูมิใจเขามากว่า
เขาก็มีความที่ว่าห่วงอะค่ะห่วงยายกลัวยายจะอด
พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ยายอดนะคะ
หลังจากได้โจ๊กมาก็เขาก็ชวนไปทำงานค่ะ
หนูก็ไปตั้งแต่ตอนสี่โมงจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนค่ะ
เขากลับมาเขาก็อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จเขาก็นอนเลย
นอนเหมือนกับคนที่เขาเหนื่อยจริง
พอมาถึงปุ๊บเขาก็หลับเดี๋ยวยายก็นั่งมองยายก็ร้องไห้
ชีวิตเนสเขาลำบากยอมรับเขาไม่เหมือนเด็กทั่วไป
ถ้าเป็นเด็กทั่วไป เขาจะได้เล่นเขาจะได้กินอะไร
แต่เขาไม่เคยมีชีวิตที่ว่าได้เล่นกับเพื่อน
แต่อะไรชีวิตเขาก็คือว่า กลับจากโรงเรียนมาก็ต้องทำงาน
อย่างนี้ค่ะคือยายถามว่ายายภูมิใจไหม
ภูมิใจพอก็เสียใจค่ะ
พอผ่านไปปีกว่าๆค่ะ แล้วป้าเขาก็ไม่จ้างหนูแล้ว
บอกว่าหนูเด็กไปแล้วเขาเปลี่ยนเป็นไปจ้างผู้ใหญ่อะค่ะ
ก็ลำบากอยู่ค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้ยาย
แล้วยายกับยายทวดก็ไม่ได้กินข้าว
เคยมีค่ะตอนนั้นยายหุงข้าวแล้วก็ยายก็กินข้าวกับน้ำปลา
หนูก็กินข้าวกับน้ำปลาแบบยายค่ะ
แล้วช่วงนั้นมีตู้ปันสุข หนูเลยไปหยิบของมาให้ยายค่ะ แล้วพอ
เจอร้านขายลูกชิ้นทอดค่ะ
เขาถามหนูว่าจะเอารถเข็นไหมเขาจะขายต่อให้ค่ะ

ยายก็บอกยายไม่มีตังค์ยายเอาตังค์ที่ไหนแล้วลูก

ยายก็ไปกู้เขามาพันหนึ่งมาซื้อรถเข็น
เขาขายให้เจ็ดร้อยเหลือสามร้อย
ก็เป็นทุนจนทุกวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่จะมีร้านอันนี้ไว้หาข้าวให้ยายกินค่ะ
ยายเหลือตังค์แค่สามร้อยยายก็ให้ไปซื้อลูกชิ้นกับไส้กรอกก่อนค่ะ
แล้วก็พอกลับมาถึงบ้านหนูก็จะมานั่งหั่นค่ะ
แต่ว่าน้ำจิ้มก็ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ
หนูก็จะเป็นคนเข็นออกไปเข็นออกไปหนูก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ก็ยังจอดไม่ค่อยเป็นค่ะ
เขาเอารถเข็นไปตั้งข้างนอกเสร็จบางทีเขาก็จะเข็นยายไปก่อน
ยายจะต้องออกไปกับเขายายถามว่าทำไมต้องให้ยายออกไปด้วย
ถ้ายายออกไปกับหนูหนูก็มีกำลังใจ
ตอนนี้หนูก็ขายมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
ถ้าวันที่ฝนตกจะขายไม่ดี มีอยู่วันหนึ่งลูกค้าเงียบค่ะ
ขายได้ตอนเย็นแค่ยี่สิบแล้วก็ก่อนจะเข้าบ้านอีกสามสิบค่ะ
เป็นห้าสิบบาทแล้วไม่มีลูกค้าอีกแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็สู้เขาบอกเขาเสมอว่า
เราจะสู้ไปด้วยกันนะลูกนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันให้ได้

อดทนเพราะว่าหนูต้องอดทนเพื่อยายค่ะ
เพราะว่าถ้าหนูไม่อดทนก็จะไม่มีข้าวให้ยายกินค่ะ
ยายบอกว่าต้องอดทนแล้วก็เข้มแข็งเอาไว้ค่ะ
ถ้ามีทุนก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ
หนูอยากเปลี่ยนหัวเข่าให้ยายค่ะให้ยายกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ยายจะได้เดินออกไปขายของกับหนู
ยายบอกว่าถ้าสมมุติยายเดินได้หนูไม่ลำบาก

ค่ะ

ต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องเนสจากกรุงเทพมหานครครับ

น้องเนสมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณยาย

ยายจริงแล้วก็คือดูเขามาตลอดเลย
ค่ะดูเขามาตั้งแต่เขาเกิดเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นยายเดินไม่ได้อย่างนี้หรือยัง
ยังค่ะตอนนั้นยายยังพอเดินได้ค่ะ
แล้วยายรายได้มาจากอะไรอะครับในช่วงนั้น?
ยายก็รับจ้างทั่วไปทำงานบ้านก่อสร้าง
แต่ถ้าเราทำงานบ้านยายก็จะเอาน้องเนสไปด้วย
แต่ถ้าทำก่อสร้างผูกเหล็กฮิ้วปูน
ยายก็จะจ้างเขาไว้เขาเลี้ยงวันละห้าสิบบาท

เป็นนมข้นค่ะใส่น้ำจางเอา

เขาไม่เคยได้กินนมผงกินแต่นมข้นมาตลอด
ตอนนี้พอมาเกิดวิกฤตข้อเข่าเสื่อมเดินไม่ได้

ยืนแล้วทีนี้มันจะสั่น
สั่นแล้วมันไม่มีแรงยืนแล้วอะค่ะ

ยายก็ไปหาหมอไปหาหมอมากี่ที
หมอก็บอกว่าไม่ถึงขนาดผ่า
ไปหาหมอจริงมันก็ต้องมีรายจ่าย
ค่ารถค่าอะไรยายก็เลยตัดสินใจไม่ไป
ก็ยังคิดว่าตัวเองยังพอพยุงไปได้อีกถูกไหมฮะ
จ้ะพอหนักเข้ามันยืดขาไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ยืดไม่ได้เลย ไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ยสุดแล้วค่ะมันไม่ได้แล้วมันปวด
นอนก็ต้องนอนนอนตะแคงนอนหงายก็นอนไม่ได้

พอรู้ว่าตัวเองเดินไม่ได้แล้วเนี่ยครับ
หัวใจมันเป็นยังไงบ้างในความรู้สึก
เสียใจแล้วแบบมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะค่ะ
ยายห่วงคนเดียวห่วงเขาเขาก็ยังเล็กอยู่
ถามว่าทรมานไหมทรมานค่ะแต่ยายก็เป็นอะไรไม่ได้
อยากสู้เหนื่อยแต่อย่าไม่ท้ออยากเห็นความสำเร็จของหลาน
พอขาเริ่มเดินไม่ได้แต่แกก็ฮึดสู้นะครับ
ก็ไปรับจ้างเขาไปรับจ้างทำอะไรได้บ้างอะครับยาย

ซักผ้าทำงานบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน

ถ้าเกิดว่าใกล้อย่างสองหลังสามหลังถัดไปค่ะ
ยายก็พอถัดไปได้แต่ถ้าซอยต่อไปอะไรอย่างนี้

ยายทำมาตั้งแต่ยังไม่มีรถไหม

แล้วตอนไม่มีรถยายก็ต้องถัดไปอย่างนี้

ใช่ค่ะไม่ทำก็ไม่ได้หลานก็ไม่มีนมกิน
แม่ก็ไม่มีข้าวกิน
เนสเห็นบอกว่าบ้านเราลำบากจนถึงเดินไปขอโจ๊กเขากินเหรอลูก
ตอนนั้นยายไม่สบายค่ะยายต้องกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยกินยาค่ะ
หนูก็เลยเดินไปขอโจ๊กของป้าที่อยู่หน้าปากซอยมาให้ยายกินค่ะ

ก็อายค่ะแต่ว่าก็ต้องไปขอมาให้ยายกินค่ะ
พอหลานเอาโจ๊กที่ขอเข้ามาในวันนั้นเนี่ยแล้วมาให้ยาย

นาทีนั้นยายรู้สึกว่าสงสารเขาทำไมต้องไปขอเขา
ยายจะสอนเขาเสมอว่าอย่าไปมองเขากินอย่าไปขอเขากิน
แต่หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมนะเจ้าของร้านบอกว่า
หนูน้องหนูถ้าเองอยากจะได้โจ๊กอย่างนี้มาทำงานสิอย่างนี้เหรอลูก
ค่ะ ป้าเขาก็บอกว่าให้หนูไปทำงานช่วยกับเขาค่ะ
ให้หนูไปถามยายก่อนค่ะแล้วยายก็ห้ามไม่ให้หนูไป
แต่ว่าหนูบอกว่าแค่นี้หนูทำได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ให้หลานไปครับเพราะอะไร
ไปตั้งแต่ห้าโมงกลับเที่ยงคืนมันไม่ใช่
ยายก็เป็นห่วงเขาก็บอกว่าเขาจะไปยายมันไม่เป็นไรหรอก
หนูก็แค่เก็บจานล้างจานเองยายยายก็บอกเอาไปจะงั้นยายก็ไม่ว่า
ดีใจไหมกับความรู้สึกที่เขาชวนเราไปทำงาน
ดีใจค่ะที่จะไปทำงานจะได้เอาตังค์มาให้ยาย
แล้วป้าเขาก็บอกว่าเขาจะให้ทั้งตังค์แล้วก็ให้กับข้าวกลับมาทุกวันค่ะ
แล้วตอนที่หนูอยู่ที่ร้านเนี่ยลูกเขาให้หนูทำอะไรบ้างอะล่ะ
เขาให้หนูเสิร์ฟค่ะแล้วก็เก็บจานคิดตังค่ะ
แล้วก็ล้างจานล้างแก้วค่ะ
นี่หนูอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนที่หนูทำเนี่ย

แล้วเขาจ้างหนูในวันละเท่าไหร่อะลูก
ถ้าลูกค้าน้อยค่ะเขาจะให้วันละสามสิบถึงสี่สิบค่ะ
ถ้าลูกค้าเยอะมากจะได้วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ
หนูแบ่งเวลายังไงอะเพราะหนูต้องไปโรงเรียนนะลูก
เลิกเรียนสามโมงครึ่งค่ะหนูก็จะทำการบ้านถึงห้าโมงค่ะ
พอห้าโมงปุ๊บหนูก็จะเดินออกไปทำงานค่ะ
แล้วก็ทำจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
เวลาที่กลับบ้านเพียงคนเดียวในยามค่ำคืนอย่างนี้
ตอนนั้นยายห่วงอะไรมากที่สุด

ใช่ค่ะเขาไม่กลับยายก็ไม่หลับ
ก็ออกมานั่งเฝ้าเขาข้างหน้าบ้าน
บางทียายก็ถัดไปจากหน้าบ้านถัดออกไป

ถ้าเขาเข้าซอยมาเขาก็จะเห็นยายตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นเขาก็จะ
ยายยายจ๋ายายจ๋า

ยายก็สบายใจแล้วก็พากันเข้าบ้านนอน

ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ต้องอดทนเพื่อยายค่ะ
หนูไม่คิดว่าการที่หนูทำมันหนักเกินเด็กอายุเท่าหนูเหรอลูก

แล้วไปยังไงมายังไงถึงได้ไปขายลูกชิ้นปลาระเบิดได้อะ
หนูออกไปดูป้าเขาขายคอหมูย่างค่ะ
แล้วก็มีรถลูกชิ้นจอดอยู่ข้าง
เขาก็บอกว่าให้หนูช่วยจับนู่นจับนี่หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาจะกลับต่างจังหวัดแล้วค่ะ
เขาเลยถามหนูว่าเอารถไหมเดี๋ยวป้าจะขายให้ถูกๆเลย
แล้วหนูก็วิ่งไปบอกยาย ยายซื้อให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวหนูจะตั้งใจขาย
เพราะว่าหนูอยากขายมาเลี้ยงยายค่ะ

เขาขายให้เจ็ดร้อยบาทค่ะ

ขาดทุนเลยค่ะวันแรก
ทอดไม่หมดเลยซื้อมาสองถุงก็ทอดหมดสองถุงขายไม่ได้
วันต่อไปจากสองถุงก็เหลือวันละถุงแล้วทีนี้

นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
ต้องเตรียมร้านยังไงบ้างลูกน้องเน็ต
ยายจะเป็นคนเอามาวางไว้ให้ค่ะ
แล้วก็ให้หนูหยิบไปจัดทีละอย่างค่ะ
ยายก็จะจัดถาดจัดถุงจัดกระทะ

ก็จะเป็นคนเอาใส่รถเข็นใส่รถเข็น

ขายลูกชิ้นปลาระเบิดกับไส้กรอกแดงค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังมานี้ยายเสริมไก่ชุบแป้งทอดเข้าไปค่ะ

วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณยายที่แสนดีของหนูไหมลูก

ยายก็รักหนูลูกยายก็รักหนู
หนูคือดวงตาดวงตาของยายลูกนะ
ต้องอดทนเข้มแข็งสู้
เราจะผ่านไปด้วยกันลูกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยายไม่ทิ้งหนูหรอกนะลูกนะ

ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าน้องเป็นเด็กพิเศษ

หูข้างขวาไม่ได้ยินลิ้นไก่สั้น
ถ้าเวลาเขาจะพูดเขาจะมองปาก
น้องนุ่นเนี่ยเขายังต้องรับการรักษาอยู่ไหม?

แต่เพียงแต่ว่าเขาจะต้องมีหูฟังแล้วเขาจะได้ยินยิ่งขึ้น

ก็ต้องรอของรัฐบาลเพราะเราไม่มีปัญญาไปซื้อหรอกค่ะ
เพราะฉะนั้นการสื่อสารในวันนี้
ผมคงถามน้องไม่ได้นอกจากจะต้องเขียนถามแล้ว

ช่วยพี่สาวขายของแล้วก็ช่วยในขายลูกชิ้นค่ะ

พี่สาวที่ร้านคอหมูย่างเขาเป็นรายได้เสริม
ก็จะให้น้องนุ่นเนี่ยไปคอยแบบล้างตะแกงมัดน้ำจิ้ม
ล้างหมูล้างไส้เขาจะให้วันละห้าสิบบาท
ก็ช่วยทางบ้านแล้วในตอนนี้โอเค

เป็นกำลังใจนะลูกสู้นะ

มาถึงคุณยายทวดกันบ้างนะครับ
อายุเท่าไหร่จำได้ไหมทวด

แล้วที่เขาบอกว่าบางทีแล้วเรากินแล้วเราลืมว่าเรายังไม่ได้กินจริงป่ะ

เก็บชามแมบมามาถาม

ดีใจที่เขาสู้งาน
ต้องต้องสู้งานเกิดมาเป็นหลานทวดต้องสู้งานลูก

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตจะเอาทุนไปทำอะไร
อยากจะเปลี่ยนหัวเข่าให้ยายใหม่ค่ะ

ให้ยายเดินออกไปขายของกับหนูค่ะ
อยากไปลงทุนขายเฟรนช์ฟรายค่ะ

ค่ะ เพราะว่าแค่สามเมนูมันมันน้อยเกินไปค่ะ

ก็อาจจะเป็นทางเลือกของลูกค้าได้มากขึ้น
ขอบคุณนะครับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
ไม่ได้ตัดสินด้วยอายุว่าใครทำได้หรือทำไม่ได้
แต่ตัดสินด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วย
เลือดนักสู้ที่แข็งแกร่ง
อย่างหัวใจนักสู้ของน้องเนสนะครับ
ช่วงหน้าครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเนสจากกรุงเทพมหานคร
ด้วยการพิธีโจทย์ทั้งสี่ข้อ
เพื่อทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องเน็ตจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คำถามเราออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเน็ตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้น้องเน็กมั่นใจเรื่องไหนหนูเลือกตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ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

ลูกชิ้นปลาระเบิด และก็ไส้กรอกแดงค่ะ
กับไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
หนูเอาสูตรการทอดมาจากไหนลูกชิ้นปลาของเราเนี่ย
มีป้าเจ้าของรถเข็นคนเก่าอะค่ะเขาสอนค่ะ
บางคนเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการที่จะกินกรอบมาก
บางคนเขาสั่งนิ่มเลยอะค่ะ
บอกเขารอก่อนมันเย็นเดี๋ยวมันก็นิ่มเอง
ใช่ไหม นะลูกชิ้นปลาระเบิดนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ลูกชิ้นทอดแล้วเรียบร้อยกลิ่นแบบว่าหอมหวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
มีลูกชิ้นทอดมีน้ำจิ้มมีถุงให้นะฮะ
มีไม้จิ้มให้มียางวงให้นะครับ

แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม
นึงเนี่ยเราจะนำไปแขวนไว้ที่นู้น
ถ้าเสร็จหนึ่งชุดนะลูกนะได้นะลูกนะเน็ตนะ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือจัดชุดลูกชิ้นปลาระเบิด
จำนวนแปดชุดภายในเวลาสามนาทีครับ
วันหนึ่งหนูตักลูกชิ้นประมาณวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ถุงค่ะ
โจทย์วันนี้สบายมากค่ะ แปดถุงนะลูกแปดชุดนะ

ต้องเร็วเลยลูกเออใช่ เออ

นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะที่เสร็จแล้วเนี่ยนะก็คือครึ่งทางสี่ฟุต ครึ่งทางแล้วลูกต้องเร็วกว่านั้นค่ะเพราะเวลานะลูกมันไล่หลังเข้ามาแล้ว
เหลือน้ำจิ้มอีกถุงหนึ่งครับตอนนี้นะฮะ

เวลามันเดินไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องเชียร์กันนะครับ

เชียร์ลูก น้ำจิ้ม

ยายใส่ลงไปถูกต้องครับ เอาละลูก อีกถุงนึงลูก
เร็ว
ไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไปลูกสี่ถุงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
เร็วลูก
เออแขวนเลยลูกแขวน

ขอให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ

เน็ตยังไม่หมดหน้าที่นะลูก
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายเก๋แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายเก๋ขึ้นมาตอบ

เรื่องสุนารีราชศรีมา

เรื่องโรงเรียนวัดลาดพร้าว
เลือกสุนารีราชศรีมาค่ะ

ขอเชิญยายเก๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ติดตามพี่สุมานานแค่ไหนล่ะครับ

ชื่อทิมนามสกุลสอนนา

จ๋าเกี่ยวกับสุนารีนะ
แต่ยายก็ต้องรู้ข้อมูลมาบ้างนะครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของสุนารีราชศรีมา
ตัวเลือกที่หนึ่ง ครูชนละทีทานทองตั้งชื่อสุนารีให้
ตัวเลือกที่สองปัจจุบันมีอายุห้าสิบสามปี
ตัวเลือกที่สี่เกิดเดือนมีนาคม จ้ายายก็ได้ติดตามของประวัติสุนารีคิดว่าข้อเนี้ยห้าสิบห้าสิบค่ะสู้ๆจ้าข้อสองปัจจุบันมีอายุห้าสิบสามปี
ตัวเลือกที่สองปัจจุบันมีอายุห้าสิบสามปีครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก๋ครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเลือกน้องนุ่นค่ะ
นุ่นแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนุ่น

คือเรื่องย่านลาดพร้าว
เรื่องบ้านของเรา
เรื่องโรงเรียนวัดลาดพร้าว

โรงเรียนวัดราชพร้าวครับ

ขอเชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องนุ่นได้ยินพี่เอไหมลูก

เรียนวัดลาดพร้าวหรือเปล่าลูก
จบมากี่ปีแล้วครับ

พอจะจำคำขวัญโรงเรียนได้ไหมน้องนุ่น

คำขวัญของโรงเรียนนะครับก็คือ

นะครับก็คือคำขวัญของโรงเรียน
เข้าคำถามเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรื่องใดไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดลาดพร้าว

สุขภาพกายจิตดี

สี่ค่ะ จานจาน

วิตครับ

อีกหนึ่งข้อเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้น้องนุ่นเหลือยายทวด
จะให้ยายทวดขึ้นมาตอบเรื่องไหน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือ

และบ้านของเรา

บ้านของเราครับขอ

ไปครับ ยายครับยายอยู่
บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ยายออกไปข้างนอกบ่อยไหม

ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยผมว่ายายต้องเดินผ่านเสาไฟต้นหนึ่งแน่

ใช่นะตรงเสาไฟเนี่ยนะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชนะใดปรากฏอยู่
ตัวเลือกที่หนึ่ง ก ฟ ผ ตัวเลือกที่สอง ก ฟ พ ตัวเลือกที่สาม ก ฟ น ตัวเลือกที่สี่ ก ฟ ท
ยายคุ้นตัวหนังสือบนเสาไฟฟ้า
ข้อนี้ยายตอบไม่ได้สู้ค่ะ
ข้อสามกฟน ตัวเลือกที่สามกฟนครับ

ตอนนี้คุณผู้ชมต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่า
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้ไหมสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
ตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเนสจากกรุงเทพมหานคร
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ
จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จากเรื่องบ้านของเราครับ

หอบค่ะเหนื่อย

บนเสาไฟฟ้าตำแหน่งนี้มีพยัญชนะใดปรากฏอยู่

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

แล้วผมขอให้โชคดีทุกข้อเลยนะครับ
เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้คือเรื่อง
สุนารีราชศรีมาครับ

เขาจะได้เล่นเขาจะได้กินอะไร

พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ยายอดนะคะ
ภูมิใจพอก็เสียใจค่ะ

ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง
ของสุนารีราชศรีมา
ข้อสองปัจจุบันมีอายุห้าสิบสามปี

หนูอยากเปลี่ยนหัวเข่าให้ยายค่ะให้ยายกลับมาเดินได้อีกครั้งยายจะได้เดินออกไปขายของกับหนูยายบอกว่าถ้าสมมติยายเดินได้หนูไม่ลำบาก
หนูเลยอยากให้ยายเดินได้ค่ะ

จำนวนแปดชุดภายในเวลาสามนาที
น้องเนสทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ได้ทำได้ ทำได้ ได้ครับ
เราให้เวลาว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีห้าสิบหกวินาทีครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของน้องเน็ตนะครับได้รับเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เราพลาดไปหนึ่งข้อเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เหลืออีกหนึ่งข้อที่เรายังต้องลุ้นเงินแสนกันต่อนะครับ
จากเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องสุดท้ายนะครับ
ก็คือเรื่องโรงเรียนวัดลาดพร้าวครับ
ขายคอ คอหมู ก็ได้ ร้านตะแตนมันติ้มค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องใดไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดลาดพร้าว
ข้อสี่ค่ะ ยานแดนแดนชีวิต ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ผิด

เพราะว่าเพิ่มภูมิปัญญา

ของโรงเรียนวัดลาดพร้าวครับพลาดไปสองข้อถูกไปสองข้อ
ครอบครัวของน้องเน็ตนะครับจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับตอนนี้ครอบครัวเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
เชิญประจำที่ครับ กุญแจสองดอกนี้นะฮะหนูเลือกได้
แล้วก็เล็งไปที่ตู้แม่กุญแจว่าหนูจะขายตู้ไหนขอให้โชคดีในการเลือกครั้งนี้นะครับ
น้องเน็ตกุญแจดอกที่หนึ่งจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละดอกนั้นมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
เท่านั้นนะลูกสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีพร้อมไหมคะขอ
ให้โชคดีครับถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ดอกแล้วมาเลยลูก ใช้เวลาไปเยอะนะไปเลยลูกไม่ออกครับ
มาลุ้นตู้โบนัสหมายเลขสามกันนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
มาลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ดูตู้ที่เหลือกันนะครับมาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับ
ว่าจะได้โบนัสอยู่ในนี้เท่าไหร่นะฮะ หนึ่งหมื่นบาทอยู่ตู้แรกครับ
เพราะฉะนั้นตู้ที่เหลือหมายเลขสี่นะฮะ นั่นก็คือ ห้าพันบาท
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของน้องเน็ตจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เป็นไงลูกแม่ค้าตัวน้อย พอจะทำทุนได้ไหมหนึ่งหมื่นห้าพัน
พอค่ะ ก็ต้องขยันนะลูกนะค่อยทำไปก่อน
ค่อยค่อยโตไปนะลูกคุณผู้ชมแม้ว่าชีวิตของน้องเนสนะครับ

บนหนทางขลุขระตั้งแต่เด็กแต่ถนนขลุขระสายนี้นะครับ
จะทำให้น้องเนสเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีหัวใจนักสู้
เข้มแข็งและอดทนในอนาคต เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้องเนส
ขออนุญาตฝากครอบครัวที่น่ารัก

โดยเฉพาะหนูน้อยที่กระตันอยู่คนนี้
ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาส
การช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับ
และคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้อายุจะเจ็ดสิบแล้ว
ยังไม่รู้จักคำว่าสบายเลย ทุกวันนี้ยายมีอาชีพลงข่ายหาปลา
ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วลำบากขนาดข้าวไม่มีจะกิน
ต้องกินขนมจีนเหลือที่เขาตากแห้งเอาไว้ให้หมูหมากาไก่กิน
ตัดเกษรดอกบัวใส่ตระก้าภายในเวลาสามนาที